วิกฤตโควิดไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด ค่ะ
วันนี้แนะนำมาเติมความหวานกันหน่อยกับร้าน

หลากหลายเมนูเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่แสนอร่อยนะคะ

คิดสูตรเองสำหรับคนชอบรสแบบเข้มข้นถึงใจนะ
ที่ร้านเขามีเมนูเครื่องดื่มมากมาย
ราคาเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองคุณ
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อทางช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ

ส่วนใครที่จดไม่ทันนะฮะอยากจะสั่งมาทานเนี่ย
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
ให้ผมบอกแบบนี้เพราะมีบางคนเนี่ย

เรื่องของเรื่องเราไม่เคยไปบอกว่าถ้าฝากร้านกับเราแล้วต้องเสียเงินนะ

ถ้าใครไปพูดแบบนั้นว่าต้องเสียเงินในการฝากร้านกับไทยรัฐนั่นคือมิจฉาชีพ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคุณผู้ชม